หนุ่มสายมูชาวอุทัยธานีนะคะอุ้มมาเลย อุ้มมาเลยประหลัดขิกยักษ์สำนักหลวงพ่อดำค่ะ อ๋อ

มาเพื่อไม่ให้เกณฑ์ทหารติดครับ

เออแต่มันใหญ่น่ากลัว
ก็อุ้มมาให้มันชัดเจนไปขนาดนี้เลยว่าประหลัดขิกยักษ์เนี่ยจะช่วยให้พ้นจากการเกณฑ์ทหารได้ไหม

นี่คือคุณสุภวิทย์คำลืออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ถือมาเลยค่ะอุ้มประหลัดขิกยักษ์มาเข้ารับการคัดเลือกการเกณฑ์อาหารประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็หวังว่าจะได้ใบดำเอาว่ากันง่าย
ท้ายเป็นไงประหลัดขิกยักษ์สำนักหลวงพ่อดำก็ไม่ทำให้ผิดหวัง
เพราะว่าจับได้ใบดำสมใจนะคะจริงๆ
คุณดูท่าดิอุ้มไปตลอดเวลาคือเอาจริงนะท่าทางคุณแบกปืนถนัดอยู่นะ
แล้วพี่ทหารเขาเห็นหน่วยก้านแล้วเนี่ยเอาจริงเขาอยากได้เราเลยนะ

น่าจะมีความสามารถในการถือลูกปืนใหญ่

ถ้าพูดตรงก็ถือปืนบาซูก้า น่าจะแบกได้เก่งเลย เออ

โอ้โหจริงแล้วมีผู้เข้ารับการ

และมีความต้องการทหารกองเกินห้าสิบสี่นายเท่านั้นนะคะ
ก็เปอร์เซ็นต์มันก็มากกว่าแหละพูดตรงบรรยากาศก็เป็นแบบนี้
มีทั้งคนที่สมหวังเฮกันไปผิดหวังคละเคล้ากันไป
เดิมเช่นกันทุกปีนะคะแล้วก็กองเชียร์เห็นไหม
คนที่เชียร์สนุกมากก็คือบรรดากองเชียร์
ก็ลุ้นไปด้วยว่าอยากจะให้ญาติเราเพื่อนเราคนที่เรารักเนี่ยได้ใบอะไรกันแน่
ส่วนปีหน้าอย่างที่บอกนะคะใครสนใจจะเช่าบูชาต่อลองติดต่อน้องสุภวิทย์ไปเลยนะคะ
ค่าเช่าบูชาช่วงนี้อาจจะราคาขึ้นแล้ว
เพราะว่าทำสถิติมาดี
แล้วถ้าผลประกอบการดีในทุกปี

อ๋อเขาหนักค่ะคุณ
เขาแบกมาตั้งแต่เช้าเขายังไม่ได้วางเลยนะคะ

เออ เข้าใจ เออ ถ้าไม่ถือไปก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร

ผมก็นึกว่าไม่กล้าวางกลัวหาย

ของศักดิ์สิทธิ์ต้องพกไว้ติดตัว
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่วางยังถืออยู่นะ

บรรลุวัตถุประสงค์แล้วโชคดียินดีด้วยนะคะ